มาดูคลิปเหตุการณ์ที่มีการโพสต์อยู่ในโลกออนไลน์นะคะ

ในคลิปนี้จะมีผู้หญิงคนหนึ่ง
เถียงทะเลาะอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบกว่าแล้ว
แล้วก็ข้างผู้หญิงเนี่ยก็จะมีเด็กผู้ชายคนนี้ใส่ชุดลูกเสือ
แล้วทำท่ากำหมัดเหมือนกับจะต่อยเขา
เบื้องต้นเหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้อายุหกสิบกว่า
อยู่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งจังหวัดชนบุรี
แล้วเขาก็ไปเตือนเด็กผู้ชายที่ใส่ชุดลูกเสือเนี่ยค่ะว่า
ขี่รถจักรยานยนต์เร็วหวิดจะเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็เหมือนกับจะมาบอกผู้ปกครองให้สั่งสอนตักเตือน
และผู้ปกครองก็คือคุณแม่คนที่อยู่ในคลิป

กับผู้ชายวัยหกสิบกว่าคนนี้

นะคะ ไก่เด็กโรงเรียนอะไรอะ เด็กเรียนอะไร?

เนี่ยมันถึงไม่ยอมเนี่ยแล้วมันก็ไม่

แต่หนูรู้ว่าลูกหนูนิสัยเป็นอย่างนี้ มันไม่มีใครมันไม่ผิด
หลอกลูกหนูว่าผิดมันก็ไม่ยอม

พ่อแม่หมูสามมาบอกเออมาถาม เออ
หนูสอนแล้วแต่ลูกหนูมันเป็นแบบนี้แล้วมันไม่ยอมเนี่ยจะให้ทำยังไง
นี่เหตุการณ์หน้าโรงเรียนเลยนะคะโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
ทีนี้ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้กับจุดเกิดเหตุนะคะ
เป็นภาพเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ค่ะ
เด็กผู้ชายที่ใส่ชุดลูกเสือคนนี้อายุสักประมาณสิบขวบได้นะคะ
ยืนอยู่ด้านหน้าของพ่อค้าอายุหกสิบสองแม่คอยห้ามอยู่
ชาวบ้านก็ยืนดูเหตุการณ์อยู่ใกล้
ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายจะเถียงกันหนักเลยค่ะ
จนทำให้พ่อค้าวัยหกสิบสองลุกขึ้นยืน

แต่ชาวบ้านก็ดึงเหมือนแบบห้ามอะ

ทีนี้จากคลิปเหตุการณ์ต่างเหล่านี้ทั้งสองภาพนี้นะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านค้าหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
พ่อค้าวัยหกสิบสองปีที่อยู่ในคลิป
ชื่อว่านายบรรพฤษศรีทาบุตรอายุหกสิบสองค่ะ

แล้วก็เป็นพ่อค้าขายหมูย่าง
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
บอกว่าก่อนหน้าที่จะเห็นภาพในคลิปเนี่ย
เขาขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็เด็กผู้ชายคนนี้คนที่ใส่ชุดลูกเสือเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์มาเหมือนกันแล้วก็ขี่มาเร็ว

ก็เลยต่อว่าว่าขี่รถให้ระวังหน่อย
ถ้าล้มไปหรือไปชนกับใครได้รับบาดเจ็บ

นายบรรพฤษบอกว่าก็ได้บอกกล่าว

เพราะถ้าพลาดมาล้มมาก็จะเจ็บตัว

เพื่อจะขอดูชื่อที่หน้าอกเสื้อค่ะ
แล้วก็ตั้งใจว่าจะไปแจ้งที่โรงเรียน
แล้วนายบรรพฤษก็บอกว่าก็ถามเด็กนะ

เด็กตอบว่าลูกคน

แล้วเด็กก็แยกย้ายกลับ
ตัวเองก็ตามไปที่บ้านของเด็กเลยนะคะ
นายบรรพฤษก็ยอมรับว่าตามไปถึงบ้าน

ปรากฏว่าเด็กคนนี้ถือมีดออกมาขู่
ตัวเองก็เลยรีบกลับแล้วก็ไปขายหมูย่างต่อดีกว่า
ต่อมาเด็กคนนี้กับแม่ก็ตามมาค่ะ
ตามมาที่ร้านขายหมูย่างหน้าโรงเรียน
ก็เลยเป็นภาพอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ
นายบรรพฤษบอกว่าไม่คิดจะเอาเรื่องกับเด็กอยู่แล้ว
เพราะรุ่นนี้รุ่นเหรนแล้วที่พูดไปก็เพราะความหวังดี
ผมทำมาหากินเป็นยามเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานครับ
พลหรือไปข่มขู่ไปอารวาสไปหาเรื่องเขา คือตอนแรกเราก็แค่

เออไปแล้วแค่นั้นผมก็บอกว่ามัน
อันตรายถ้าเกิดมันล้มมาใครเดือดร้อน

แล้วในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้หนองลีเนี่ยคนอื่นก็ไม่เคยมีมา

อันนี้ก็เป็นในมุมของคุณลุงวัยหกสิบสองนะคะ

ทีนี้มาดูในมุมของเด็กผู้ชาย

ครอบครัวของเด็กผู้ชายวัยสิบขวบที่ใส่ชุดลูกเสือ
บ้านเขาอยู่ในตำบลหนองรีอำเภอเมืองชนบุรีเหมือนกัน
เด็กผู้ชายที่อยู่ในคลิปเขาให้ข้อมูลไว้แบบนี้นะคะบอกว่า
ที่เห็นในคลิปนี้คือก่อนหน้านี้แม่ใช้เขาไปซื้อของที่ร้าน
เขาก็ไปซื้อของแล้วก็มาเจอกับนายบรรพฤษก็เลยทะเลาะกัน

ก็เนี่ยค่ะก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
ตัวเองถูกนายบรรพฤษกระชากคอเสื้อ
ก็เลยโมโหจะไปฟ้องแม่
แต่ก่อนกลับก็เลยตะโกนด่าไป
พ่อจุดตายอย่างนี้ค่ะ

คือลุงเนี่ยถามก่อนว่าเป็นลูกใครใช่ไหม

เขาบอกว่าคุณลุงกระชากคอเสื้อเขา
แต่คุณลุงบอกว่าคุณลุงแค่ไปแตะบ่าจับบ่า
เพื่อจะดูชื่อที่หน้าอกเสื้อ

แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็กลับไปบ้านนะคะ

กลับไปหาถึงบ้านเลย

แม่ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ตามไปที่ร้าน

ยืนยันว่าจะไม่ขอโทษอย่างแน่นอน
เพราะเขามั่นใจว่าเหตุการณ์นี้เขาไม่ผิด

ผมไม่ได้ตัดหน้าเขาผมขี่เลนตรงนี้แล้ว

เลนต่อ อืม แล้ว

มึงจะไปไหน ลูกใคร

อืม ดึงต่อแล้วไง
ว่าอีก แล้วก็

แล้วก็ ความโมโหผมด่าเขาว่า

แล้วเขาก็ขี่ตามมากลับบ้าน
แล้วผมก็จะหามีดไล่เขา แล้วเห็นเขาเห็นพ่อก่อน
แล้วแม่ออกมาแล้วเขาก็บอกว่าเออกูกลัวแล้วกูกลัวแล้ว สุดท้ายนี้อยากจะ

ไม่ครับ ไม่ขอโทษสักหน่อยนะขอ

เราเป็นเด็กกับลูกเนาะ เออเออไปที่แม่บอก อ่า เป็นเด็ก ครับที่ด่าผม ขอโทษ ขอโทษหน่อยไหมขอ
เราขอโทษเราเป็นคนเด็ก เอาไงลูก ขอโทษแมนแมน ขอโทษไหมขอโทษไปเลย อันนี้อยากจะฝากขอโทษอะไรลุง

คือที่ท่านเห็นตำรวจเนี่ยคือตำรวจพอเขาเห็นคลิป
เขาก็เลยตามไปสอบสวนเรื่องราวนะ

ซึ่งคือถ้าจะว่ากันไปเนี่ยมันก็มองได้หลายมุม
หนึ่งก็คือถ้าเอาที่น้องอายุสิบขวบเนี่ยนะ

คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าเด็กอายุเท่านี้ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ยังไง
รถจักรยานยนต์ต้องสิบห้าถึงทำใบขับขี่ได้

คือเรื่องไม่ได้ขี่รถตัดหน้าลุง

ส่วนกรณีอื่นเนี่ยอันนี้น้องต้องคิดแล้วว่า
การใช้กิริยาวาจาอย่างเช่นการตอบกลับ
หรือการไปด่าบุปการีลุง
อันนี้มันคนละส่วนกับว่าตัดหน้าหรือไม่ตัดหน้า
แต่ว่าทางครอบครัวของน้องคนนี้เขายืนยันนะคะว่าก่อนหน้านี้
น้องเขาก็เรียบร้อยดีนะ
ไม่เคยมีพฤติกรรมก้าวร้าวอะไรกับใครมาก่อนเลย

ใช่ยืนยันแบบนั้นทั้งพ่อทั้งแม่ยืนยันแบบนั้น
ตัวคุณพ่อเนี่ยเล่าว่าลูกปกติเรียบร้อยนะ
ไม่เคยก้าวร้าวแบบนี้นะคะ

คือวันนั้นแม่ใช้ลูกขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของจริง
เข้าใจว่าก็คงจะขี่เร็วตามภาษาเด็กนั่นแหละ
แต่ว่านายบรรพฤษมาต่อว่าลูก
แล้วก็กระชากคอเสื้อของลูกชาย
เพราะว่าลูกถูกคนแก่รังแก่

เพราะว่าลูกเนี่ยไม่เคยถูกใครมาทำอะไรแบบนี้มาก่อน

ก็ไม่ขอโทษเพราะว่าก็ลูกตัวเองเป็นอย่างนี้นี่แหละ
แล้วแม่ก็บอกว่าก็นายบรรพฤษนั่นแหละ
มาต่อว่าด้วยถ้อยคำรุนแรง
มาบอกว่าเดี๋ยวจะอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้นะ
ลูกก็เลยโมโหก็เลยพูดไปว่า
กราบเท้ากู
แต่ไม่ได้พูดว่าเท้าอะพูดหยาบกว่านั้นให้ลุงกราบ
เนี่ยแต่แม่บอกว่าพอลูกพูดคำนี้ประโยคนี้ออกมา
แม่บอกว่าแม่ตบปากลูกไปนะคะ
แล้วก็บอกลูกว่าไม่ควรพูดจาแบบนี้
หลังจากนั้นก็แยกย้ายพากันกลับ
ฟังเสียงของแม่ดูหน่อยนะคะ เพราะว่ามันกลัวผลกระทบมาแล้ว
เนี่ยแม่ก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะ
ลูกแม่ถูกสังคมโจมตีหนักมากเลย
คนที่วิจารณ์มาด่าว่าเนี่ยยังไม่เห็นข้อเท็จจริงอีกมุมนึงนะ

ก็เป็นห่วงลูกเดี๋ยวตัดสินใจขายบ้านที่ชนบุรีเลยดีกว่า

ใช่จะย้ายไปอยู่พิศนุโลกแทน
จะได้ไม่ต้องเจอหน้านายบรรพฤษคู่กรณีอีกต่อไป
แต่นายบรรพฤษเองเขาบอกว่าเรื่องนี้เขาไม่ติดใจอะไรนะ

ถึงแม้ว่าเด็กจะบอกว่ายังไงก็ตามจะไม่ขอโทษอะไรแบบนี้
นายบรรพฤษก็บอกไม่เป็นไรช่างมันให้มันจบอะไรอย่างนี้
คือเขาบอกว่าไม่ต้องถึงขั้นย้ายบ้านหนีหรอก
เขาก็ไม่ใช่คนมีอิทธิพลอะไรก็เป็นแค่รอปภอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

คือทั้งหมดมันก็สะท้อนออกมาจากสิ่งที่เด็กเขาบอกเล่าด้วยนะ

ในมุมของเด็กก็อย่างที่เราคุยเมื่อสักครู่
แต่มุมของผู้ใหญ่เนี่ยอีกมุมหนึ่งอันนี้ก็ต้องดูด้วยนะ
ว่าการเตือนเด็กเนี่ยเราต้องใช้วิธีเตือนแบบไหน
ถ้าตามที่เด็กเขาบอกเขายืนยันว่าเขาถูกกระชากคอเสื้อ เขาถูกตามมาขี่ตามมาต่อว่าเรื่องตัดขี่จักรยานยนต์ตัดหน้าอย่างเงี้ย คือการที่ผู้ใหญ่จะเตือน อืม ค่ะ
มันก็ต้องมีวิธีการด้วยไงใช่ไหมส่วนเด็กเองเนี่ยฟังผู้ใหญ่ตักเตือนแล้วชอบไม่ชอบเนี่ย

นะคะกิริยาต่อผู้ใหญ่ก็ต้องเป็นอีกแบบนึง

หลายครั้งหลายคนเราก็เห็นพ่อแม่รังแก่ฉันก็เยอะนะ